มีความเสียหาย หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน แล้วคนที่มีส่วนร่วมมีรายชื่อเป็นกรรมการบริษัท
นุ่งขาวห่มขาวไปบวชชีแล้วครับ
ตำรวจสืบนครบาลจับกุมตัวนางพัฒนาอายุ หกสิบเก้า เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดลำปางครับ
ความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ไปจับได้ที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง

ตำรวจเนี่ยได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มผู้เสียหาย

เพื่อผลตอบแทนที่ได้มากกว่าการเอาเงินไปฝากแบงค์
เขาชวนแบบนี้หลายคนก็สนใจสิครับ

ต่อมาบริษัทไม่สามารถจ่ายผลตอบแทนได้ตามตกลง

แต่เดินทางไปให้ข้อมูลแล้ว สองพันแปดร้อย กว่าคน
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท

ชื่อว่านายสุภสรรเป็นกรรมการบริษัทดังกล่าว
และประสานขอข้อมูลกับปปงติดตามเอาทรัพย์สินยึดอายัด
เพื่อมาเยียวยาให้กับผู้เสียหาย
และยังมีผู้ต้องหาที่หลบหนีก็คือนางพัฒนา
ซึ่งเป็นแม่ของนายสุภสรรค์
จนกระทั่งไปจับกลุ่มตัวได้เพราะว่า
ไปบวชชีปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมดังกล่าวครับ
พบข้อมูลอีกว่าอดีตสามีของเธอ
บวชเป็นพระอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมเดียวกันด้วย
แต่จะเกี่ยวข้องไหมอันนี้ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม
ในชั้นจับกลุ่มผู้หญิงคนนี้ที่บวชเป็นแม่ชี
เธอขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
และเล่าให้ฟังว่าเดิมทีเธอเป็นอาจารย์สอนนักเรียนนะ
พอเกษียณอายุแล้วเนี่ยลูกชายก็มาขอเอาชื่อแม่ไปเป็นกรรมการบริษัท
โดยที่เธอไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นด้วยเลยว่าทำบริษัทอะไรอะ
แล้วเนี่ยมาตามจับตัวฉันเฉยเลย
ตำรวจก็เลยขอเชิญตัวไปที่สภแม่ทะที่ลำปางครับ
และถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณก็ว่าไปตามพยานหลักฐานที่คุณมี
ตอนนี้ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วครับ

เรื่องที่เป็นการหลอกลวงลักษณะนี้มันให้ผลตอบแทนเกินจริง